ตอนนี้โอ้โหแวดวงหมอลำคึกคักนะคะ
จะเห็นข่าวว่าไปโชว์ตามที่นู่นที่นี่เต็มไปหมดค่ะ
ล่าสุดนะคะก็พระเอกหมอลำสุดฮอตเต้ายองระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ
เขาก็คัมแบ็คมาเล่นที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
มาเล่นทีนะคะบันเทิงไทยรัฐเลยคว้ามาอัปเดตนิดนึงค่ะ
ก็คือเต้ายองบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ทำงานกับวงเป็นหลักค่ะ
งานแสดงอื่นเนี่ยพักไปก่อนนะคะโควิดมันมาค่ะ
สาวชุดแดงนี่หนึ่งในทีมหางเครื่องเข้าไป
นะคะเตรียมไปสมัครอยู่นิดนึง
ส่วนเรื่องที่พ่อเอ๊เนี่ยค่ะเตรียมปั้นพระเอกใหม่ค่ะ

เพราะว่ามาคนละทางคนละแนวกันนะคะ
แต่ที่ทำเอาชาวเรางงหนักมากเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ล่าสุดนะคะเต้ายองเนี่ยเขาใส่วิกผมยาวผูกโบเข้าเซ็ตนี่

มจัดโชว์กับเพลงอะไรรู้ไหมคะ
คันหูไม่รู้ไปอยู่ไหน

คุณผู้ชมนะคะ รู้ตัวเนอะ
ตัวแต่ว่าเต้ายองก็โชว์ดีมากนะคะ

พระเอกใหม่แต่ว่าไม่ได้มาเพราะว่าติด ติดทหารครับผม
รอค่าทหาร ครับผม

ใช่ครับผมก็ถือว่ามาช่วยอีกแบบ
มียังไงครับผมผมเรียกไม่ถูก

ก็เป็นคอนเทนต์อีกรูปแบบหนึ่งครับผม
แต่พอแต่งแล้วก็เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงนะครับว่า

ใส่เกาะอกแน่นแบบตัวอยู่อย่างนี้
แล้วจะมีแบบแต่งหญิงโชว์อีกไหมคะ
อันนี้ก็รอพี่แม็กพิธีกรนะครับผม
จะเป็นคน เดียวงาน
ว่าไปน้องเต้ายองแต่งหญิงสวยกว่าพี่แจ๊กกะลีน

แล้วยิ่งตอนนี้เขาล่าสุดเขามาแบบทัวร์กรุงเทพแล้วด้วย
ติดโควิดติดไปคือแบบมันขาดรายได้ใช่นะคะก็คือว่า
ขอให้พี่เห็นใจหน่อยนะคะมาตรการป้องกันโควิดก็ยังมีนะคะ
อย่างเข้าไปแบบนี้คนอาจจะดูเยอะนะคะแต่ว่าด้านหน้าเขามีมันเช็คตลอดเลยนะ
ต้องระมัดระวังกันด้วยนะเขาบอกว่าหลังสงกรานเดี๋ยวโควิดมันจะกลับมาระบาดหนักอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ